แต่ว่าคราวนี้มาฟังในอีกพาร์ทหนึ่ง

คือบทบาทเป็นผู้ประกาศเป็นพิธีกรเนี่ย

เวลามีเรื่องอย่าไปมีเรื่องกับพี่หนุ่มกัญชัย
แต่ในมุมของความเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งค่ะ

มีเรื่องที่แอบเสียดายเหมือนกันนะ
ลูกสาวป่วยแบบนี้แต่พี่หนุ่มบอกว่าโอ้โหผมนี่นะ
เป็นพ่อที่ไม่มีเวลาไปดูลูกเลย
เพราะว่าอะไรคิวงานที่ยุ่งมากแล้วก็ไม่เป็นเวลา
พอจะเข้าไปเยี่ยมลูกนะลูกก็หลับอยู่ก็ไม่กล้าจะรบกวน
ก็ได้แต่ถามถ่ายผ่านกันทางโทรศัพท์ในช่วงที่ลูกรักษาตัวอยู่
พี่หนุ่มก็ขอบคุณน้องมายูนะที่เป็นเด็กดีแล้วก็เข้าใจ
ไม่เคยงอแงเรื่องนี้กับคุณพ่อเลยค่ะ
กังวลเขากังวลเพราะอย่างน้อยเขาจะได้เรียนรู้ว่าว่า
คนเราเวลาป่วยมันมีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไง

คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การบอกเขาด้วยในการสอนเขาด้วย
เอาจริงนะคือพี่อะ
ว่าตัวเขาเองเนี่ยเวลาไปเห็นเพื่อนๆแล้วมีคุณพ่อ ที่แบบไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายเขาฟังว่าคือคนเราเนี่ยอาชีพมันไม่เหมือนกันเขาเข้าใจบอกเขาว่าเราทำงานเขาเข้าใจ น้องมายูน่ารัก น้องมายูน่ารักเป็นเด็กแบบด้วยความว่าโตมาในวงการเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานมาตลอดด้วย
เนาะเรื่องความฮอตขึ้นหิ้งตอนนี้อุ้ยเห็นอายุห้าสิบกว่า แบบหนุ่มกรรชัยไม่ต้องไปแข่งกับพระเอกที่ไหนค่ะแต่บอกเลยว่างานพรีเซนเตอร์รัวมากรัวแบบนับนิ้วไม่ไหวคือหลายคนต้องพูดอย่างนี้เลยนะตั้งแต่หัวจรดเท้าของ โอ้โห
บอกเลยว่ารุ่นนี้ฮอตมานานแล้วเนาะ ว้าว โอ้ยฮอตมานานแล้ว โอ้ยฮอตมานานแล้ว

ก็จริงก็อาจจะเป็นในช่วงนี้ด้วยแหละครับ
อาจจะเป็นที่ว่า เราทำรายการด้วยนะครับ
แล้วพอเรามาเป็นผู้ประกาศเนี่ยก็อาจจะเห็นหน้าจอกันอยู่บ่อย
ทางทางแบรนด์ก็เลยแบบเอออยากให้เราไปร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีติดต่อมาครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอขอพักไว้ก่อนเลยคือก็ไม่ถึงกับเบรกแต่ว่าก็ขอขอตอนนี้
ขอก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้พี่ว่ามันมันมันมันมันเยอะ มันเยอะไปเยอะเยอะไป แล้วจะ บอกเลยนะ คุณผู้ชมนะ ว่าเห็นว่ารับงานพรีเซนเตอร์ไม่ใช่ว่า รับมั่วซั่วนะหัวจดเท้าไม่ใช่ว่ารับทุกชิ้นนะมีเข้า มาเนี่ยพิจารณาก่อนพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาบอกเลยว่าคนคุณภาพเขาบอกว่าเขาต้องพิจารณา ก่อนว่าใช้ดีไม่ดีใช้จริง กับตัวเองก่อนแล้ว ก็ไม่เสียภาพ แกฮอตจริงค่ะ อืม ค่ะอืม ใช่ลองใช้จริง อืม ค่ะ
คือก็ไม่ถึงกับเรคแต่ว่าตอนนี้ขอก่อนแป๊บนึง
คือตอนนี้หลายค่ายหลายช่องเนี่ยแย่งตัวกันแบบ เวลาพี่หนุ่มมาทะเลาะกับพี่มดดำในรายการก็คุ้มแล้วดิฉันชอบ สุดยอดแต่ไงเขาก็ไม่ทิ้งแน่นอน มีอิทธิพลมากๆเลยนะในยุควงการบันเทิงยุคนี้
นะคะถือว่าสุดยอดยอมรับเลยว่าโอ้โหพี่หนุ่มเนี่ยปังจริง